ใครที่เปิดดูตลอดข่าวอยู่
บอกเลยว่าเอาน้ำรูปท้องได้เลย
เพราะว่าวันนี้มีเมนูของกินเด็ดอร่อย

เป็นของกินที่แบบ
โบร่ำโบราณมากแล้วเป็นอาหารไทย

บางเมนูผมเชื่อว่าคุณผู้ชม
อาจจะไม่เคยได้ยินและไม่เคยทานด้วย
ถูกต้องแล้วมันคือเมนูอะไร
แล้วมาจากร้านไหนไปดูกันจ้า

คู่กับคนไทยต่อไปนานๆครับ
สมัยนี้ไทยโบราณมันหาหาทานยากข้าง
ซันยินดีต้อนรับสำหรับทุกๆท่านนะครับ
ให้มาชิมอาหารไทยโบราณนะครับ รสชาติดีจริงๆครับอยาก
ข้างบัวแห่งสันยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านนะครับ
ร้านบัวแอนซันนะคะ ก่อนอื่นต้องถามเชฟต่อก่อนว่าชื่อร้านบัวแอนซัน คืออะไรคะ เอ่อ
ชื่อร้านบัวแอนซันนะครับเออแต่เดิมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมเข้าครัวกับคุณแม่ครับ
แล้วก็เป็นอาหารไทยได้รสมือของคุณแม่ติด
มาก็เลยพอเราจะเปิดร้านเนี่ย เราก็ย้อนกลับไปถึง วัยเด็ก ใช่ครับ ค่ะ ตอนเด็กที่ทำอาหารกับ
เราก็เลยแบบเอาชื่อของคุณแม่นั่นแหละมาเป็น ร่มโพล่ม ไทรให้กับ อ๋ อ
ร้านครับ ใช่คุณแม่บัวครับ กับลูกชายใช่ครับ มาเป็นสิริมงคล แม่บัวกับลูกชาย
มาเป็นบัวแอนซัน อ๋อ ครับ นี่แสดงว่าต้องมีเมนูที่เกี่ยวกับบัวแน่ ใช่ไหมคะ
เขามีใบบัวไม่ใช่ดิเป็นกลีบบัวใช่ครับ
มีไหลบัวหลากหลายเมนูเลยแต่ว่าคือต้องถามคุณผู้ชม
ก่อนนะว่าเมื่อสักครู่นี้เราบอกไปว่าเป็นอาหารไทยโบ

ราณจริง ๆ คือสมัยรัชกาลที่ สอง เลยครับ จะเป็นเมนูในกับ
พระราชนิพนธ์กาบเห่ชมเครื่องคาวหวาน เชื่อว่าหลายๆคนคุณ
ผู้ชมจำได้สมัยเรียนเราจะต้องท่องกันนะกับ
เหเรือนเนี่ยชมเครื่องคาวหวานเนี่ยมียำใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัด
ลายเหลือตราโอ้โหเยอะมากเลยดิฉันจำได้แล้วก็มี
ล่าเตียงวันนี้มีเมนูอะไรบ้างที่อยู่ในกราบเหรือ
เครื่องขาวหวาน เมนู แรก เมนูแรกเลย เมนูแรก เราจะเริ่มที่ยำใหญ่นะครับ
ค่ะนี่คือยำใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัดหลายเหลือตรานะคะ นี่ ยำใหญ่ใส่สารพัดที่ใส่อะไร
บ้าง เราจะแบ่งเป็น น้ำยำกับ ส่วนประกอบนะครับ น้ำยำ ค่ะ
เนี่ยเราจะมี น้ำยำเราจะมีไข่แดงครับ นี่นี่
ไข่แดงสุกลงไปด้วยแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นจะเป็นกระเทียมดองนะครับ ค่ะ
กระเทียมรากผักชีมะนาวน้ำปลานะครับน้ำตาลครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
แล้วก็นำมารวมกับส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสัตว์ ค่ะ
ก็หลายตัวเลยครับ กุ้ง เนื้อหมู เนื้อไก่ ครับผม อ๋อ เป็นเมนูที่น่ารับ
ชัดจริงนะแต่ว่าคือที่มันเป็นสูตรโบราณเพราะว่ามัน
การใส่ไข่ ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่ที่บอก มันคือ เออใช่ไหม ใช่ครับ
การใส่ไข่ลงไปในยำคุณผู้ชมนี่คือแปลกมากเลยนะคะ
และอีกเมนูหนึ่งคือเมนู ล่าเตียง ล่าเตียงคืออะไรคะ ไม่อันนี้จริงๆคือไม่ค่อยคุ้นชื่อกันนะ ล่าเตียงครับ
ก็ไม่รู้ว่าลาดเตียงจริงแล้วส่วนประกอบข้างในคืออะไรบ้าง
ครับผมล่าเตียงเนี่ยจะเป็นของว่างโบราณนะครับ เอ ครับ
นิษฐานว่าชาวไทยเชื้อสายมอญเนี่ยเป็นคนนำเข้ามานะครับ
เขาจะรับประทานหรือจะทำกันเวลามีงานบุญครับ ก็ส่วนประกอบ ค่ะ
นะครับตัวไส้จะมีเนื้อกุ้งสับหมู สับแล้ว ก็ แล้วก็มัน ค่ะ นี่
เทศนะครับ ครับ ครับ ค่ะ อันนี้คือตัวไส้แล้วด้านนอกนี่คือเป็นไข่เหรอคะ เป็นไข่ไข่เป็ดผสมกับไข่
ไก่ครับ อ๋อมาทำคล้ายๆกับตะข่าย ตะข่ายใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ วางหน้าด้วยพริกพริกเส้นกับผักชีครับ ด้านใน คือต้องทานคู่กับ
น้ำจิ้มอาจารย์ ค่ะ ค่ะ คือปกติแล้ว ตามโบราณเนี่ย จะ
จะไม่ทานกับ อาจารย์ ใช่ครับแต่ว่าเพื่อ ทานเปล่าๆเลย
เพิ่มรสชาติ ครับผม ขออนุญาตนะ ค่ะคุณชนะลอง
ญาตนะเพราะเห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงคืออย่างนี้
คุณผู้ชมหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะเห็นเริ่ม หอมมาก เพราะว่า
ข้างในเป็นเนื้อกุ้งใช่ไหม คะแล้วผสมมัน มันเทศ ครับ มันเทศ มิน่าละเชฟต่อบอกว่ากิน
ได้เลยโดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้คุณลองแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเป็นแบบสูตรโบราณล่าตี
ยงนะคุณผู้ชมคุณชนะลองชิมดูแล้วเดี๋ยวให้คุณชนะบอก
แล้วก็มีเมนูอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะมีเม
นูแตงโมปลาแห้งใช่ไหมอันนี้ดิฉันคุ้นเคยว่ามันเป็นเมนูอาหารไทยโบ
ราณแตงโมปลาแห้งนี่เป็นอาหารคาวหรือหวาน
แตงโมปลาแห้งนี่เป็นของว่างคาวนะครับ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
จากแตงโมกับอะไรคะ ทำมาจากแตงโมกับเนื้อปลาช่อนนะครับ ค่ะ
นำไปคลุกเคล้า ผัด กับ หอม หอม เจียวแล้ว ก็น้ำตาลครับ อื ม เครื่อง ปรุงรส ต่างๆ ค่ะ อ๋
ไอ้ตัวปลาช่อนนี่เราต้องใช้ปลาช่อนเค็ม เอาไป ค่ะ
ย่างแล้วก็โขกให้ละเอียดแล้วก็เอามาคั่ว อ่าแล้วก็อันนี้เป็นในส
ช่วงไหนได้ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นในช่วงรัชกาลที่สี่ครับ
จะมีบันทึกไว้ครับ เป็นปลาแห้งแตงโมยังไม่หมดนะคุณผู้ชมเมนูนี้ดิฉันก็คุ้นมากคือม้าห่อที่มีสับปะรดอยู่ด้าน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
จากชาวไทยเชื้อสายมอญเหมือนกันครับ ตัวไส้เนี่ยจะค อ๋อแล้วด้านบนมัน
ล้ายไส้สาคูไส้หมูครับ มีถั่วกับ หมูสับ ก็จะมีถั่วใช่ไหม สาคูมาก
มีส่วนผสมของหมูสับกับถั่ว น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าวหมูสับถั่วแล้วก็ปั้น หอมแดงใช่ครับ
คุณชนะลองทานอีกหนึ่งเมนูของว่างคาวนะคะ และก็ยังไม่หมดที่คุณชนะให้ดูด้านหน้านี้คือเมี่ยงคำ ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัวซิกเนเจอร์ของที่ร้านนะครับ
ค่ะ อันนี้จะปรากฏอยู่ในรัชกาลที่หกนะครับ อยู่ในกาบ
ชมชมเครื่องว่างนะครับ รัชกาลที่หก ค่ะเป็น แต่ว่า
ปกติเมี่ยงคำเราจะใช้ใบชะพลูหรือว่าใบ
หลางแต่ว่าที่นี่ใช้ใบบัวกลีบบัว ใช่ครับกลีบ
กลีบบัวนี้จะต้องเป็นกลีบบัวหลวงเท่านั้นนะครับ บัวหลวง
เพราะว่าบัวหลวงจะขึ้นง่ายตามธรรมชาติจะไม่มี
สารพิษเจือปนครับ ครับแล้วก็มีประโยชน์ครับทำให้สดชื่น อืมอันนี้คือปลอดสารพิษ ครับ
ครับบำรุงร่างกาย แล้วก็มีกลิ่นหอมครับ ครับผม เชิญเลยครับ ค่ะ อะลองค่ะ คุณชนะ รสชาติของม้า
ทานไปแล้วสองเมนูนี้นะครับนี่ผมยกให้ดูอีกทีนะครับ
คุณผู้ชมนี่ฮาฮ่อล่าเตียงนะครับนี่สองเมนูที่ผมยกขึ้นมาเนี่ย
ผมได้ลองทานดูแล้วอย่างละเตียงเนี่ยรสชาติมันจะเข้ม
ข้นรสชาติมันจะกลมกล่อมอยู่ข้างในมันแบบว่าเค็มๆ
มันหวานหน่อยนะครับส่วนอันนี้ รสชาติแบบคือสาคูมันมันนิ่มนะเออแล้วก็มัน
เข้ากันได้ดีกับสับปะรดไม่เคยทานมาก่อน เออมันทานแล้วสดชื่น อร่อย ใช่ไหมทานแล้ว คลายร้อนนะคะ
มากๆทั้งสองเมนูนี้นะครับ เมียง ส่วนนี้เป็นเมียงเมียงเมียง อ๋อเป็นคนเกาหลี เมี่ยงคำ
กลีบบัวหลวงคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองทานเพราะ
เชฟต่อบอกว่ามันจะมีความหอมแล้วก็สดชื่น อะงับ
เข้าไป โอ้โห คำเริ่มเทิมเลยอะแต่ละเมนูนะครับ
แหมเอามาให้ดูวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหม
เชฟต่อ ของร้านเราจริงๆมีอีกเยอะแยะมากมาย ใช่ครับ ครับมี
อีกประมาณร้อยกว่าเมนูครับ โอ้โหเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมอยากจะไป
กันแล้วใช่ไหมเชื่อว่าอยากไปเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนอะไร
ยังไงจุดสังเกตของร้านช่วยบอกให้ฟังหน่อยฮะ ครับตัวร้านนะครับ
อยู่ตั้งอยู่ในโครงการสวนดอกลำเจียกนะครับ เอ่ออยู่ตรงข้าม ครับ
The Walk ราชพฤกษ์นะครับ อยู่ ติดกับโฮมโปรตรงวงเวียนพระรามห้าครับอ๋อ
เดอะวอล์กราชพฤกษ์ นึกเอาไว้แบบนั้น แต่ถ้าไปไม่ถูกจ ใช่ครับ
จริงผมแนะนำนะให้จดหมายโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ
เก้า สอง แปด ห้า สาม เก้า สี่ หก ห้า โทรไปเลยร้านของเราเนี่ยเปิ
กี่โมงวันไหนอะไรยังไงบ้างเอ่ย อ๋อได้ครับเปิดบริการทุกวันนะครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับถึง สี่ทุ่มนะครับ
อ๋อ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ใช่ครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ เรามีบ
การไลน์แมนส่งทั่วกรุงเทพได้เลยครับ ดีดีดีเหมาะกับ
ใครรู้ไหมเหมาะกับคนที่ยืนเคี้ยวอยู่เนี่ย ชอบสั่งมากอาหารที่เขาแบบ
ว่าส่งมาจากตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าอย่างว่าเนาะเราอยู่
ในเมืองหลวงเมืองกรุงบางทีไม่มีเวลาไปทานที่ร้าน
ก็สามารถส่งกันมาได้เนาะคุณผู้ชมครับ
ลองไปทานกันดูนะครับสำหรับร้านนี้ถ้าไปไม่ถูก
ก็โทรไปถามเชฟต่อ มีอะไรจะฝากบอกถึงคุณผู้ชมไหมเรื่องของอาหารไทยโบ
ราณอะไรแบบนี้ คือที่ผมชอบแล้วก็อยากจะมาเปิดอาหารไทยเป็นโบ
ราณชาววังอย่างนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้อา
หารไทยที่เป็นโบราณแบบเนี้ย จะผ่าน หาทานยากด้วยแล้วก็ ค่ะ หาทานยาก
กรรมวิธีหรือว่าวัตถุดิบ ค่ะ

ทำให้รสชาติแล้วก็ลักษณะของอาหาร

ครับผม คือเราเรา อะไรที่เราทำเองแล้วเป็นแบบโบราณ อื ม

ว่าเป็นเมนูที่เป็นวัตถุดิบจากแบบดั้งเดิมปรุงรสแบบดั้งเดิมกรรมวิธีการทำเหมือนดั้งเดิมเลยนะคะ
เป็นการทำให้แบบเด็กหรือว่าเยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่ที่นึกถึงการทานอาหารไทยแบบสมัยก่อน
หาทานได้ยากในปัจจุบันสามารถหาทานได้ง่ายยิ่งขึ้น

สุดยอดกลิ่นของกลีบบัวหลวงเนี่ยมันจะมีความหอมอ่อนแล้วมันจะไม่เหนียวกลิ่นมันจะไม่ฉุนเหมือนใบชะพู
ลองกันไปทานได้นะครับสำหรับร้านนี้แนะนำเราทานแล้วอร่อยจริง
อร่อยจริงมีหลากหลายเมนูเลยเดี๋ยวบนโต๊ะนี้เราต้องขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ
วันนี้ขอบคุณเชฟต่อ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับขอบคุณคั รับ ขอบคุณ เชฟต่อนะครบ